ไปดูเหตุเพื่อนบ้านทะเลาะกันหน่อยนะคะ

เพื่อนบ้านทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาถึงขั้น
เอาปืนออกมายิงกันค่ะดวนปืนสนั่นซอยเลยนะคะ
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
สอบสวนไปสอบสวนมาทะเลาะกันเรื่องสุนัขนะคะ
ตำรวจสภหาดใหญ่เข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาส
แล้วก็ยิงกันภายในซอยขำอุทิศสามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน
บอกว่านายเอกวิชัดแก้วสุวรรณกับนายทงชัย
สิทธิเศษใช้ปืนยิงกันแต่เคราะห์ดีกระสุนพาดเป้านะคะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืน
ขนาด เก้า มม และจุดสามแปด มม ตกอยู่เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ทงชัยเจ้าของสุนัขยืนอยู่หน้าบ้าน
รอให้ปากคำกับตำรวจส่วนนายเอกวิชัดหลบหนีไปแล้วค่ะ
นายทงชัยที่เหลืออยู่คนเดียวไม่ได้หลบหนีเนี่ยนะ
รอเจอตำรวจเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่สิบสองมีเรื่องทะเลาะกับนายเอกวิชัด
หลังจากที่นายเอกวิชัดมาเตือนตัวเองบอกให้เลี้ยงสุนัขให้ดี
คุยไปคุยมากลายเป็นการทะเลาะกันทะเลาะไปทะเลาะมากลับเข้าบ้านตัวเอง
มาพร้อมปืนค่ะดวนปืนใส่กัน สี่ถึงห้า นัด
โดยนายเอกวิชัดเนี่ยเขาอ้างว่าทงชัยยิงใส่เขาก่อน
เขาเลยไปเอาปืนมายิงสวนเป็นการป้องกันตัว
ตอนนั้นเรื่องถึงโรงพักตำรวจเชิญตัวไปปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ
ที่สพหัดใหญ่ยืนยันว่าอีกฝ่ายเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนนะคะ
เอาฟังเสียงนายทงชัยหน่อยค่ะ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
นายธงชัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะบอกว่านายเอกวิชัดวันที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้มาคนเดียวเขาพาพวกมาหาเรื่องด้วยฟังเสียงคุณทงชัยเพิ่มเติมค่ะ
เขาเรียกพักพวกเข้ามาพวกเดียวเลย พอพวกพวกเข้ามาได้ที่ประมาณเก้าคน
แปดเก้าคนแล้วเขาก็เดินมาเลย เดินมาเลยบุกเข้ามาเลยบุกเข้ามาเลย เดินมาหาเลย
เนี่ยเขาหินเขาเที่ยวซัดพวกผมซัดผมผมยืนตรงนี้ผมยืน
ไม่ได้ว่าเขาจะเข้ามาเคลียร์มาพูดคุยอะไรกัน ไม่เลยเขาท้าผมเขามาท้าผม
ไอ้ตัวใหญ่มั่งว่ามึงต่อยกูไหมกูว่ากูเอาเลยกับมึงตัวใหญ่
กูเอาแต่กูขอเคลียร์ตัว เจ้าของเรื่องก่อนเขายิงซัดซัดคนเดียวเลย
กี่นัดครับ ตอนนั้นผมจะยินสี่ถึงห้านัดได้
ความคืบหน้ากรณีนี้เที่ยงที่ผ่านมานี่นะคะตำรวจสภหาดใหญ่
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม
พบเศษทองแดงของหัวกระสุนปืนเสื้อที่ถูกหัวกระสุนปืนยิงทะลุสามตัว
และพบรอยกระสุนปืนที่เสาไฟฟ้าอีกหนึ่งรูเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ส่วนนายเอกวิชัดตอนนี้หลังจากหลบหนีไปที่ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย
ก็ยังหาไม่เจอนะยังไม่ติดต่อขอเข้ามอบตัวด้วย
โดยตำรวจจะออกหมายเรียก มาสอบปากคำอีกครั้งค่ะ